และในงานนี้ค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มาร่วมงานด้วย

ก็เลยต้องขอถามถึงข่าวเมาที่ว่าเธอเนี่ย
ใกล้หมดสัญญากับวิกพระรามสี่แล้วนะจ๊ะ
เตรียมโบยบินพับเป็นนักแสดงอิสระแล้วค่ะ
สาวต้าเนี่ยบอกว่าอุ๊ยยังนะคะพี่
หนูเนี่ยยังมีสัญญากับทางช่องอีกประมาณสองปีค่ะ
ส่วนเรื่องการเป็นอิสระเนี่ยเดี๋ยวหลังหมดสัญญาก่อน

เพราะว่าขอดูองค์ประกอบหลายอย่างก่อนจ้ะ
ค่ะก็ยังมีอยู่ค่ะยังอยู่เรื่อยเลยค่ะตอนนี้

หรือว่าฉันจะอยากเป็นอิสระมากกว่า

เราเองก็มีแผนชีวิตที่เราอยากจะทำ
ในเรื่องทางด้านธุรกิจมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือจะไปคิดเรื่องธุรกิจมากกว่า
ก็เลยถ้าหมดสัญญาก็คงแบบ
ใกล้หมดสัญญาก็คงอาจจะคิดอีกทีว่า

อยู่ที่ว่าเธอเนี่ยอาจจะจริงจังกับเรื่องธุรกิจมากขึ้น
ใช่แต่อยู่ที่ไหนก็น่ารักนะคะ